เราแบบตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า

น่ารักมากเลยค่ะคือเขาแบบว่าเป็นกันเอง
มากเลยอะไรอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกว่าเราแบบเออใกล้ชิดมากเลย
เหมือนแบบเราต้องแบบต้องถ่ายร่วมกันอะไรอย่างเงี้ย
นอกจากทำพูดในโฆษณามีสอนภาษาไทยอะไรอีกไหม เออก็ จำไม่ได้แล้วอะ

ถามว่าแบบเอ๊ะความรู้แบบคุณก้อยทำอะไร ก็มีบ้างค่ะแบบว่าถามว่าแบบเออเขาเคยมา
มิวมิวรู้มิวรู้สึกไงบ้างตอนนี้กลายเป็นว่า สาวๆ อิจฉา เราไปหมดแล้วอะไรอย่างอยากจะไปสิงร่างมิวอะไรอย่างนี้ สาวสาว สาว สาว ตอนโดนสิงแบบ อัดร่างแล้วเนี่ย มีเพื่อนนักแสดงแบบทำให้แบบ ก็มีบ้างแบบพวกเพื่อนนักแสดงหรือว่าน้องไม่นัก

แล้วตลกเลยนะว่าแบบ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ก็ ก็มี

มีแบบว่าแล้วมันก็เหมือนกับเป็นการทำงาน ส่วนใหญ่มีติดต่อยังไงบ้างคะ
มากเลยตั้งแต่แบบเขารู้ว่ามิวได้ไปถ่ายที่เกา
ก็ไปตัด เป็นทำอะไรอะเป็นอะไรอะ
ก็มีนิดนึง
ก็เมื่อกี้โมอัพรูปคู่ไปก็แบบคอมเมนต์
เร็ว แบบว่า เร็วมากๆจริงๆแบบบางคนที่แบบปกติ
ทุกคนตื่นเต้นมากๆกับ
Follow ขึ้นเลยนะ ยอด follow เหรอ
คือมิวรู้ว่าเขาเล่นเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามิวไม่เคยได้
ใช่ก็เป็นการร่วมมือกันระหว่างไทยกับเกาหลี